ถานที่ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ
ร้านนี้ขนมโตเกียวเป็นขวัญใจมหาชนคนขอนแก่น

นี่ครับ น้องนักเรียนนักศึกษาเขาก็มาต่อคิวกันเพียบเลยเลยครับ ยาวยันคิวอะคุณ
เพราะว่าร้านนี้เขาขายอยู่บริเวณหน้าโรงเรียน
แก่นนครวิทยาลัยเขตเทศบาลนครขอนแก่น

เขาบอกว่าเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าทุกเพศทุกวัย

แผ่นเดียวนี่ใหญ่เต็มกระทะเลยคุณ มันมีแบบใหญ่ไง

ไปเจอท่านนี้ก่อนก็คือนายวิทูลเรืองศรี
เป็นชาวบ้านตำบลบ้านโคกอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น
เขาทำขนมโตเกียวสดใหม่ร้อนให้กับลูกค้าได้ทาน
นี่เห็นไหม ใหญ่เท่าศอกคุณ ใหญ่
ที่บอกว่าใหญ่เนี่ยมันใหญ่แบบโอ้โห
ระดับประมาณสักสามสิบเซนติเมตรความกว้างของเขานะ
แล้วก็ความยาวเนี่ยสักห้าสิบเซนติเมตร
เฮ้ย คือเหมือนว่าเวลาแผ่แป้งลงไปใช่ไหม เป็นไงล่ะ ฟุตนึงนะ คือความยาวอย่างเงี้ยนะเกินหนึ่งฟุตอะ ยาวเท่าศอก ใช่
เกินศอกนึงอะ อ้าวเรียกได้ว่ามันพอกับหนึ่ง
ไม้บรรทัศน์แล้วราคามี
เลือกมีให้เลือกหลากหลายเล็กก็มีห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาท
ส่วนไซส์พิเศษมันก็จะแพงขึ้นมาหน่อยชิ้นละหกสิบบาทครับ
กินกันอิ่มเหมือนกินข้าวเลยล่ะ ประมาณ อิ่มมากเลยใหญ่กว่าเครปอีกอะคุณ
นี่ใส่ไข่ลงไปเขาก็มีพวกเขามีหลายไส้
บอกว่ามีไส้เค็มไส้หวานไส้หมูหยองพริกเผาก็มี

ไส้กรอกก็มีเห็นไหมสับเป็น ชิ้นๆแล้วก็วางลงไปแบบนี้ ไส้กรอก

ใหญ่มากเลยอะคุณเนี่ยเต็มกระทะเลยอะ

ไส้หวานนี่เป็นไส้ครีมแบบนี้ผมก็ชอบทานนะ

พอเลิกเรียนมาก็คนละชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้น

เขาบอกว่าเคล็ดลับของขนมโตเกียวที่นี่นะครับก็คือการผสมแป้งสูตรพิเศษ
และมีน้ำซอสสูตรพิเศษด้วยที่ใช้ในการปรุงรสของไส้เค็ม
ทำให้มีลูกค้าทั้งขาประจำขาจรโดยเฉพาะเด็กอย่างที่ผมบอก
โอ้ยมากันเยอะ ขวัญใจเลย เยอะจริง
ขวัญใจมหาชนคนขอนแก่นอย่างที่บอกเหมือนกับไทยรัฐทีวีเรานี่แหละ
ไทยรัฐทีวี ทีวีมหาชน ยังไง ร้องเพลงร้องเพลง เป็นไงเล่า